โอ้โหตลาดศรีย่านของอร่อยเยอะ ค่ะ
แต่ว่าที่จอดรถน้อย
แล้วบางทีต้องขับไปแล้วต้องไปลุ้น

แต่คราวนี้ไม่ได้คนไปซื้อของ

ตำรวจมาตำรวจมาปั๊บล็อกล้อ
แล้วคุยกันอีท่าไหนไม่รู้
ไม่ใช่มีแค่ปากเสียงกันนะครับ

เชิญชมครับ ขอดีๆครับ

ก็พี่เขาเขาก็คุยกับคุณดีดีอะ
ถามว่าทำไมคุณไม่มากดให้แค่นั้นเอง

เนี่ยคนมีพยานเยอะแยะ

นอกจากทะเลาะกันแล้วตรงนี้ที่ยื้อยุดยื้อยุดกันเนี่ย

วุ่นวายระหว่างเทศกิจกับตำรวจ

ในคลิปเนี่ยนะฮะมีรถของเทศกิจจอดอยู่เห็นไหมครับ

ก็เถียงกันสิเถียงกัน
เจ้าหน้าที่เทศกิจพูดจาในลักษณะต่อว่าตำรวจ

พยายามเข้าไปแย่งกุญแจจากมือตำรวจ
ทีมข่าวนะฮะได้ลงพื้นที่ไป

นัชนิดจาคาพิรม
แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ตำรวจก็ควรจะผ่อนผันไม่ใช่เออะ
ก็มาล็อกล้อล็อกล้อรถชาวบ้านที่เขามาจอดซื้อของ
ที่ผ่านมาสนดุสิตก็ผ่อนผันให้
แต่พอตำรวจนายนี้มาก็รีบเข้ามาล็อกล้อเลย

นี่ฮะคนนี้เป็นแม่ค้านะแม่ค้า
คนที่ถูกล็อกล้อนะครับก็กำลังจะไปโรงพยาบาลตรงจุดนี้
เกือบจะมีเรื่องกับตำรวจคนนี้มาแล้ว
นะครับแล้วมองว่าอะไรก็เตือนกันได้ผ่อนผันกันได้ก็
ก็ผ่อนผันกันไหมฟังแม่ค้าหน่อยฮะ ไม่ไม่อันนั้นน่ะมันถูกต้องของเขาแล้วพี่แต่หมายถึงว่า มันหมายถึงว่ามันตึงไปหน่อยอะพี่แต่การที่มันมีน้ำใจนิดๆหน่อยๆสมมติว่าอย่างรถอะ
เขาโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอะเขามาอย่างเงี้ย มันจอดไม่ได้แต่ว่าจอดปุ๊บเดียวให้คนลงไปเอาของแล้วขึ้นรถมาแป๊บเดียวก็ไม่ได้

เฉพาะเขตศรีย่านเราเราไม่เคยมีแบบนี้มาเลย
มันไม่เคยมีการเป็นมาแบบนี้ไง
ขนาดจราจรของสอนอสามเศษอะไร

คนก็บอกโหผมมาผมแค่แป๊บเดียว
ผมก็คุณเรียกผมก็มาถึงรถแล้ว

คนมันก็ต้องโมโหมันต่อยกันก็ยังมี

ที่มาจอดรถริมถนนแล้วลงไปซื้อของ
ก็เปิดเผยบอกว่าก็รู้อยู่ว่าผิดกฎหมาย
แต่ทำเพราะจำเป็นต้องลงไปซื้อของ
ก็อยากจะให้อรุมอร่วยกันหน่อยได้ไหมล่ะ
จริงเนี่ยก็อยากจะให้หาทางออกร่วมกัน

หากเป็นไปได้ก็คงต้องให้คนหนึ่งลงไปเอาของนะ
แล้วคนขับก็วนรถมารับตอนซื้อของเสร็จ

ขณะที่พันธบทเอกสุกิตอรุณเริกทวิน
ท่านรองผู้บังคับการจราจรท่านเปิดเผยบอกว่า

เทศกิจยอมไปเสียค่าปรับหกร้อยบาท
แล้วหลังจากนี้บกจรอาจจะต้องปรับความเข้าใจ

เพราะถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะฮะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็แม่ก็
คนดูเป็นประชาชนก็รู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ

ปกติแม่ค้าก็จะค่อนข้างจะเป็นคู่ปรับกับทางเทศกิจใช่ไหมคะ
คือทั้งสองฝ่ายเป็นคนที่ต้องบังคับใช้กฎหมายด้วยกันทั้งคู่
แต่คราวนี้ก็กลายเป็นว่ามาปะทะกันซะเอง
ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแบบนี้นะคะ
จริงแล้วในตำรวจท่านนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบมีนาคมปีหก
ก็เคยก็เคยมีคลิปออกมาครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ
เนี่ยเห็นไหมคะ กำลัง กอดเนี่ย นายเดียวกันเลยค่ะกับที่เป็นประเด็นตอน นี้อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้
ก็เหมือนกับมีชกต่อยด้วยนะคะกับประชาชน

เอาอุปกรณ์ล็อกล้อไปล็อกรถเก่งคันนั้นนะคะ
เพราะว่าจอดในพื้นที่ห้ามจอดแล้วเจ้าของไม่ยอม
ก็เลยยื้อยุดกันเกือบจะวางมวยอันนี้อยู่ริมถนนประหลโยธิน
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นคลิปอีกเหมือนกันค่ะ
ตำรวจนายนี้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ถนนพระรามห้าขาเข้า
เพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
แล้วตำรวจนายนี้ก็ช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเปาโล
ก็เป็นภาพหลายมุมนะคะที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
สรุปแล้วก็เห็นใจคนทำงานทั้งสองฝั่ง
ถือกฎหมายคนละฉบับรับผิดชอบกันคนละรูปแบบ
ก็อาจจะต้องมาคุยกันจริงแหละนะคะเพื่อที่จะหาจุดตรงกลาง
เพื่อให้อยู่ด้วยกันได้แล้วก็มีความพอดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ครับ